ทุกผู้ชมครับมีหนุ่มคนหนึ่งฮะอันนี้ไม่ได้เจอจราเข้แต่เจอฝาท่อ

ไปอยู่กลางถนนแล้วรถเขาเหยียบเนี่ยจนยางเนี่ยแตกระเบิดไปสองเส้น

กล้องหน้ารถเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับเป็นช่วงกลางคืนด้วย
แล้วเลนขวาสุดอะเลนขวาคือรถต้องขับเร็วหน่อยใช่
ถูกต้องนะแต่ว่ากล้องเขาไม่ได้ไม่ได้บันทึกเสียงเอาไว้นะครับ
เขาก็เลยเอาคลิปเนี่ยมาโพสต์เพื่อเป็นอุทาหรณ์เห็นไหมฮะตรงนี้ฮะ
ซึ่งจังหวะนี้เขาบอกเขาเบรกไม่ทันแล้ว เหยียบไปแล้ว ใช่
แล้วยางระเบิดแตกไปสองเส้น แล้วคันอื่นที่ตามมาก็โดนไปเหมือนกันนะ
ถูกต้องมาจากอันนี้ท่อระบายน้ำเนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าฝาท่อ
มันหลุดไปอยู่กลางถนนได้ยังไงถนนวิภาวดีในกรุงเทพ
แล้วถ้าเขาหลบฝาท่อก็ไปตกท่อสิ ก็ใช่
ออกจากบริเวณบ้านที่ห้าแยกลาดพร้าวจะไปยังใบเทคบางนา
วันนั้นจะไปวิ่งมาราทอนนะครับอ่าก็ต้องไปตั้งแต่เนี่ยฮะ
เจอฝาท่อวงกลมนะฮะเป็นฝาเหล็กขนาดใหญ่วางอยู่กลางถนน
นเบรกไม่ทันแล้วเหยียบเข้าไปอย่างจัง
ยางรถฉีกขาดแตกไปสองเส้น แล้วรถเนี่ยยังเกือบไปตกท่ออีกนะครับ
จากนั้นเขาก็พยายามประคองรถเข้าข้างทาง ซึ่งพอรถของเขาเข้าข้างทางไปแล้วนะ
หันไปดูข้างหลังรถคันอื่นเจอเหมือนกันอีกห้าคัน เนี่ยครับ
ผู้ที่โพสต์คลิปนะครับโพสต์เอาไว้เมื่อสิบสามมกราคมที่ผ่านมานะครับ
ระบุใจความเอาไว้ด้วยนะครับนี่ฮะเขาบอกว่าเวลาประมาณตีสามระหว่างขับรถ
จะไปวิ่งที่ใบเทคก็มีฝาท่อน้ำอันใหญ่ใหญ่ เด้งขึ้นมาอยู่กลางถนนเลนขวา
เปิดได้ยังไงก็ไม่รู้ขับรถมาเลนขวาด้วยความเร็ว
เนื่องจากเป็นเส้นวิภาวดีหลบไม่ทันชนยางแตกไปสองเส้น
รวมคันของเราก็ห้าหกคันที่โดนเหมือนกันไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง
เส้นมุ่งหน้าขึ้นโทเวย์หน้าวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร
โชคดีแค่ไหนที่ไม่ตกท่อไม่งั้นเละ จากที่คุยมาไม่ใช่ครั้งแรกที่เด้งขึ้นมาแบบนี้
ถ้ามันเป็นปัญหาที่เดิมทำไมถึงไม่แก้ไขที่นี่ประเทศไทย
แต่ระยะนี้แล้วก็มืดด้วยใครก็เบรกไม่ทันใช่นะครับผู้โพสต์คลิปนะครับ
ชื่อว่านายคณาทิพย์สุวรรณรักษาอายุสามสิบปีนะครับเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อ
ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเขาก็เปิดเผยเพิ่มเติมกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุตำรวจมายังจุดเกิดเหตุแล้วก็พบว่า
ฝาท่อระบายน้ำเนี่ยมันเปิดอยู่แล้วข้างเป็นรูท่อระบายน้ำขนาดใหญ่
แต่ไม่รู้ว่าฝาท่อมันเปิดออกมาแล้วมาอยู่ที่ถนนได้อย่างไร
ก็เลยช่วยกันปิดนะปิดถนนก่อนแล้วก็ช่วยกันยกฝาท่อที่หลุดออกมาเนี่ย
เอาไปปิดที่ปากท่อ คือผู้เสียหายเขาช่วยกันอย่างเงี้เหรอ
ถูกต้องห้าหกคันที่โดนเนี่ยตำรวจช่วยปิดถนนแล้วผู้เสียหายก็มาช่วยกัน
ฝาท่อนี้ไปปิดปากท่อนะครับ ซึ่งในส่วนของคุณคณาทิพย์
เขาก็แจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สอนอวิภาวดีเพื่อเป็นหลักฐานนะครับ
แล้วก็บอกว่าถ้าวันนั้นเขาไม่เหยียบฝาท่อ แต่เขาขับรถตกลงไปที่ท่อ
มันจะเป็นยังไงเนี่ยเขาก็ไม่อยากคิดภาพมันจะไม่ใช่แค่ยางแตกฉีกขาด
แล้วก็เข้าข้างทางรถมันอาจจะเสียหลัก พลิกคว่ำหมุนเกิดอุบัติเหตุมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ใช่ใช่
ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลตรงนี้ด้วยนะครับ
เพราะว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนออกมาบอกว่านี่คือความรับผิดชอบของเขา
อย่างแท็กซี่ที่ประสบเหตุด้วยนะมีแท็กซี่คันหนึ่งนะในห้าหกคันเนี่ย
น่าสงสารที่สุด เพราะว่าต้องใช้ประกันชั้นสามซ่อมรถเอง
เรียกร้องไปยังกรมทางหลวงเรื่องก็เงียบไม่มีหน่วยงานไหนรับผิดชอบ
และจากการตรวจสอบยังพบว่าเมื่อปีที่แล้วก็มีคนเห็นฝาท่อแบบนี้
หลุดออกมาแบบนี้เปิดแล้วก็มาอยู่กลางถนนแบบนี้
เป็นจุดเดียวกันกับที่เกิดเหตุครั้งนี้เลย
หน่วยงานไหนเนี่ยถนนเส้นนี้ค่ะลองดูให้หน่อยนะฮะ
เพราะว่ามันอันตรายจริงอันตรายมากนะคะครับ